มีความเคลื่อนไหวที่จะออกมาในช่วงสองวันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ
จะเริ่มประชุมในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งสวิตเซอร์แลนด์นั้นช้ากว่าไทย หก ชั่วโมง
การเลือกตั้งเป็นวาระในช่วงบ่ายที่ฮาเลนสเตเดียมมีความจุ หนึ่งหมื่นสามพัน คนครับ
ซึ่งการลงคะแนนจะเป็นแบบลับครับถ้าการโหวตครั้งแรก
สมัครคนใดได้รับการโหวตเสียงสองในสามหรือหนึ่งร้อยสามสิบแปดเสียง
แต่หากครั้งแรกไม่มีผู้สมัครรายใดได้รับคะแนนสองในสามก็จะมีการโหวตในรอบต่อมา
ตัวเต็งก็คาดว่ามีสองคนนะครับที่จะได้รับการเทคะแนน
ก่อนหน้านี้บางสมพันธ์ก็ออกมาแสดงทีท่าชัดเจนแล้วว่าต้องการสนับสนุนผู้สมัครคนใด
ไม่ต่างจากโซนอเมริกาใต้ที่มีสิบสมาชิก
ขณะที่ทางโซนคอนคาเคฟหรือว่าอเมริกาเหนืออเมริกากลางนะครับ
อาจจะมีมากกว่า สามสิบเอ็ด สมาชิกที่สนับสนุน
แต่ทั้งนี้ยังไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งอีกหนึ่งโซนนะครับ
คือกลุ่มหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
ที่มี สิบเอ็ด สมาชิกยังไม่แสดงความชัดเจนที่จะเลือกผู้สมัครคนใด

สื่อก็มองว่า สิบเอ็ด สมาชิกเสียงนี่แหละที่จะเป็นตัวแปรนะครับ
ซึ่งคาดว่าคนนี้นะครับชิคอัลมานบินอิบราฮิมอัลคาลิฟาจะได้รับเสียงประมาณ เก้าสิบ คะแนนเลยทีเดียวนะ
คนนี้ก็มีการประกาศออกมาว่าให้จะฟ้องเรื่องของการเลือกในการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อนนะครับ